คุณผู้ชมคะดูวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเริ่มแล้วนะคะ
วันนี้วันแรกของเจ็ดวันอันตรายช่วงปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแบบนี้
จริงโครงการของเขาชื่อว่าเจ็ดวันขับขี่ปลอดภัยนะคุณนะ
แต่ว่าเราก็ยังติดว่าเจ็ดวันอันตรายอยู่เพื่อเป็นการเตือน
ใช่ค่ะเตือนว่าระยะนี้ระยะของการเดินทางกลับ ภูมิลำเนาครับ
ต้องระมัดระวังนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสี่มกราคมหกหกนะคะ
ทีนี้ไปสำรวจเส้นทางกันหน่อยค่ะดิฉันนึกถึงมิตรภาพก่อนเลย โอ้โหออก
อีสานนี่แน่น ใช่ค่ะมิตรภาพยาวนานหรือยัง
วันนี้อาจจะ ยัง โอ้โหนี่ยังอีกเหรอคุณ
เอาใหม่วันนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับวันพรุ่งนี้
เออดิฉันต้องบอกแบบนี้ค่ะ โอ้โหนี่ยังไม่เท่าไหร่เหรอรถเยอะเต็มถนนนะเนี่ย
แต่ดิฉันเดาว่าสภาพพรุ่งนี้จะหนึบกว่านี้ จะแน่นกว่านี้ ครับ
นี่ยังพอเคลื่อนตัวได้บ้างนะถึงแม้จะรถเยอะ
ช่วงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมตั้งแต่กิโลเมตรที่สามสิบแปดขึ้นมกลางดงมาแล้ว
ถึงกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดหน้าฟาร์มโชคชัยเนี่ยรถมาก
วิ่งเต็มทุกช่องเลยนะคะนี่มีสี่เลนนะ
ส่วนใหญ่ก็ออกมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนแล้วค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงปั๊มทุกปั๊มริมถนนสายนี้
คนจอดแวะพักเพียบเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาหยืดเส้นยืดสาย
ส่วนเส้นที่จะเข้าตัวเมืองปากช่องเนี่ย
รถก็ยังสามารถใช้ความเร็วได้นะคะ
โดยถ้าเกิดว่ารถติดขัดสะสมมากเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจะเปิดช่องทางพิเศษสองช่วงค่ะ
ก็คือตั้งแต่กิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
มาเข้ากิโลเมตรที่สี่สิบสามตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
แล้วก็กิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดไปเข้ากิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดตรงหน้าฟาร์มโชคชัยเลย
นะคะ อืมนะฮะอันนี้เส้นมิตรภาพนะออกอีสานนะ ออกอีสานค่ะ
เหนือก็ต้องดูสายเอเชียก่อนนะครับ
เพราะเอเชียออกจากกรุงเทพเข้าสู่อายุทยาใช่ไหมคุณนะ
ช่วงผ่าอายุทยาหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม นะครับ

และช่วงก่อนขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ
คุณผู้ชมฮะเส้นที่ออกเหนือได้อีกก็คือ
เส้นปฐุมธานีบางปะหันนะคุณนะ
ตรงถนนสามสี่เจ็ดนะครับช่วงผ่านอำเภอบางปะหัน

่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนสายเอเชียที่ต่างระดับบางปะอิน
คุณผู้ชมฮะรถมากหรือยัง

แต่เขาบอกว่าตลอดเส้นทางนะคุณนะ

โดยเฉพาะช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้นะครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจอำนวยความสะดวก
คาดว่าตลอดทั้งวันนี้วันพรุ่งนี้
จะยังคงมีประชาชนเดินทางผ่านจุดนี้กันอย่างหนาแน่นนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอีสานละเหนือละดูใต้กันหน่อยค่ะ
ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยคนก็ไปรอเดินทางต่อคิวซื้อตั๋ว
กับทางรถไฟท้องถิ่นเส้นทางสายใต้บรรยากาศก็คึกคักกันนะคะ
ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากรู้จังเลยว่า
เออปีนี้มันจะคึกคักกว่าปีที่แล้วหรือเปล่ากว่าปีที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าสถานการณ์หลายอย่างก็คลี่คลาย
ส่วนขบวนรถไฟขาล่องจากกรุงเทพที่ทยอยเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยทุกขบวนผู้โดยสารก็แน่นนะ
เต็มทุกที่นั่งเลย ตั๋วรถไฟชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยจองยาวไปจนถึงสี่มกราปีหน้าค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเหลือนะเหลือแต่ตัวที่นั่งชั้นสามเท่านั้นน่ะนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วมาดูรถไฟแล้วใช่ไหมดูรถทัวร์กันหน่อยค่ะเมื่อวาน
อันนี้ที่หมอชิดหมอชิดเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ลงพื้นที่ค่ะ
เปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการตรวจปัสสาวะพนักงาน

ต้องย้ำเตือนกับผู้โดยสาร
ว่าอย่ารับฝากสิ่งของจากคนแปลกหน้า

ไม่ใช่ว่าเอ้ยผ่านตรงนี้พอดีฝากหน่อย

ไม่ได้อย่ารับฝากโดยเด็ดขาดนะเขาบอกนะ
กลัวว่าข้างในจะเป็นยาเสพติดแล้วเอาตรงนะ
ถ้าเกิดตรวจเจอมาคนที่ซวยคือคนที่รับฝากนี่แหละ
ครับ อืมนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็มีการเปิดศูนย์ป้องกันอันตรายทางท้องถนนนะฮะ
ก็คือเรียกง่ายส่วนใหญ่เราเรียกศูนย์เจ็ดวันอันตราย
รายละเอียดเป็นยังไงนะฮะ ค่ะ
คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เป็นประธานในการเปิดศูนย์แห่งนี้
นะฮะเขาเรียกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดู
เขามีแนวคิด ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
เทศกาลปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
แนวคิดปีนี้ก็คือชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัย
ไร้อุบัติเหตุนะครับ มีการตั้งเป้าไว้ไงรู้ไหมคุณ ใช่ค่ะ
ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ปีหกหกนะครับ
รอยต่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ถึง สี่ มกราคม หกหก
ให้มีจำนวนตัวเลขของผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ
และจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละห้าเมื่อเทียบกับสถิติ
ในช่วงเทศกาลต่างย้อนรอยไปสามเทศกาล
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรนะสงกรานเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
เทศกาลปีใหม่เข้าปีหกห้าเมื่อปีต้นปี
เออก็เอาง่ายคือย้อนไปดูสามปีย้อนหลัง
เพราะอะไรรู้ไหมที่ต้องสามปีเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา
จำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มันอาจจะไม่ได้เยอะไงคะคนอยู่บ้านคนไม่ได้เดินทาง
รวมถึงเดี๋ยวเขาจะติดตามเรื่องของผลการดำเนินงาน

แล้วก็จะมีกำหนดมาตรการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนต่างๆนะคะ
เออนะครับลองย้อนไปดูสถิตินะฮะ
ถ้าช่วงสงกรานที่ผ่านมานะเมษาปีหกห้าเนี่ย
จำนวนเสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะ
ถ้าจะลดยอดจำนวนผู้เสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเทศกาลปีใหม่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เป็นเท่าไหร่ลองไปคิดคำนวณดูนะครับ
แต่ว่าขอให้ทุกท่านนะขับขี่ปลอดภัยกันไว้ด้วยนะฮะ
ป้องกันอันตรายทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้ร่วมทางด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรายงานเรื่องเกี่ยวกับเจ็ดวันอันตรายวันแรก
พรุ่งนี้เราน่าจะรู้ช่วงสักประมาณ สิบเอ็ดโมงช่วงในข่าวเที่ยงนี่แหละ
เดี๋ยวเราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะครับ